แฉแหลกแยกวิภา
ของเขา

วิมีเรื่องเมาอัปเดตลอยคลุ้งมาจากวิกน้อยสีว่า
พระเอกน้องใหม่ใส่กริ๊บตัวสูงใหญ่วัยยี่สิบต้นขวัญใจแฟนคลับ
ที่แท้แกมีลูกมีเมียแล้วจ้า
พระเอกที่ว่านี้มีชื่อสองพยาง
เริ่มขยับเข้าวงการจากบทอาตีสู้ชีวิต บู๊เตะต่อยเก่งเชียวแหละ
แรกเคยมีข่าวด้วยซ้ำไปว่า
ดารานุ่มสายหวานออกแนวเก้งกวางซะด้วยซ้ำ

เมื่อแฟนคลับแอบไปเห็นเฟซบุ๊คลับที่หนุ่มก้านยาวคุยกับสาวนางหนึ่ง
อุ๊ย นี่ไม่ใช่เพื่อนแล้วละมั้ง
เพราะเห็นเม้นตอบกันกุ๊กกิ๊กที่รักจ๊ะที่รักจ๋า

แรกพ่อพระเอกใหม่ก็ยืนยันว่า

แต่พอคล้อยหลังๆมาเนี่ยนะ
ถามอีกทีก็ขอกลับลำว่า

เพราะล่าสุดงานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง
ก็มีคนเห็นสาวสวยหมวยตัวเล็กไปยินดีกับพระเอกใหม่คนนี้ด้วย
ซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดก็ออกมายืนยันว่าแพ้
จริงแล้วพ่อพระเอกใหม่ป้ายแดงคนนี้มีลูกแล้วจ้า
แถมไม่ใช่เพิ่งคลอดแต่โตจะสองขวบแล้ว
ที่ไม่เป็นข่าวเนี่ยเพราะต้นสังกัดสั่งรูดสิบปิดปากเงียบ
เพราะลูกน้อยก็ถูกส่งไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เกิดแล้วด้วย
เอานะพระคุณยุคใหม่คิดใหม่ไม่ต้องแอป

เปิดเผยเลยนะจ๊ะพ่อคุณทุนหัว